รณีนี้ค่ะมีภรรยาอุ้มลูกน้อยแล้วก็ไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก
หอบลูกสองคนหนีกลับไปอยู่ลำปาง
โดยบอกว่าสามีของเธอที่เป็นทหารเนี่ย
คือไปแต่งงานใหม่แล้วไล่เธอออกจากบ้าน
เธอก็เลยหอบลูกกลับลำปางนะคะ

เธอก็บอกว่าสามีเลยโทรมาหาเป็นครั้งแรก

เรียกค่าเลี้ยงดูแล้วก็ค่าเสียหายแน่นอนนะคะ ก็คือประมาณว่า ถ้าคุยส่วนตัวเองนี่ไม่ได้แล้วใช่ไหม คุยส่วนตัวก็คุยได้นะ ลองคุยกันดูสิ อืมให้ดูแลอะไรยังไงบ้างไหม ก็ให้คราวนี้ก็ โอนให้ตรงตามจำนวนยอดทุกเดือนเนี่ย มันเออครบครบครบครบทุกเดือนแล้วนะ เมื่อกี้ก็โอนไปให้อีกหกพันห้า อ้าว
ที่ก่อนหน้านี้ที่ร้องเรียนเรียกร้องไปทำไมไม่ได้

เนี่ยค่ะจากเสียงเมื่อสักครู่คือคุณพิมบอกว่า

ไม่ได้ถามถึงลูกเลยแค่ถามว่าจะเอายังไง
จะจบยังไงเธอก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรจะคุยละ

จากนี้คุณพิมยังนำภาพตอนที่เธอถูกสามีทำร้าย

บอกว่าช่วงที่สามีติดการพนันออนไลน์ทะเลาะกันบ่อย

บางครั้งก็ทำร้ายบางครั้งเธอทนไม่ไหว

ฝ่ายชายก็ตามกลับไปจนพ่อและแม่ของสามี
มารับกลับไปอุบลราชธานีให้ไปอยู่ด้วยกัน

ทีนี้ปัญหามันก็มาซ้ำซาก
เธอเลยยืนยันว่าเธอจะฟ้องร้องทั้งหมดเลยนะคะ

ต่อสามีและหญิงที่แต่งงานด้วยรวมหนึ่งล้านบาทนะคะ
มีการถอนอำนาจการปกครองบุตรผู้เยาว์ทั้งสอง
คนเพราะฝ่ายชายเนี่ยทอดทิ้งไม่ดูแลไปมีหญิงอื่น
เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรทั้งสอง
โดยเรียกขั้นต่ำคนละ สี่พัน บาทต่อเดือน ค่าเลี้ยงชีพ
จากการหย่าร้างทำให้เธอยากจนลงแล้วก็ให้แบ่งสินสมรสด้วย
เดี๋ยวยังไงเธอจะดำเนินการตามนี้เลยนะคะ
เห็นว่าทหารเขามีการเพิ่มโทษแล้วด้วยนะคะสำหรับกรณีแบบนี้